เรื่องของการเรียนนะคะยังคงเรียนกันได้อย่างต่อเนื่อง
ใครอยากจะเรียนคุณผู้ชมในระดับปริญญาตรีระดับปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา

ภายในงานนะคะก็จะพบปะกับตัวแทนของมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา
พูดคุยตัวต่อตัวเกี่ยวกับสถาบันนะคะ
จะแนะนำรายละเอียดเรื่องการขอวีซ่า
หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่อ
รวมถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่นอีกมากมาย
ที่สำคัญใครสนใจไปงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
เจอกันวันเสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์วันนี้ล่ะค่ะ
ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็น
แต่ว่าลงทะเบียนไปก่อนนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ
เป็นโอกาสทางการศึกษาต่างประเทศดีๆงานนี้ฟรีไปรับฟังข้อมูลกันได้ค่ะ